มาถึงที่เรื่องที่น่ายินดีกันขออีกยินดีอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ
สำหรับลูกชายค่ะของคุณชาคริตแย้มนามคลอดออกมานะคะ
หน้าตาจำม่ำน่ารักทีเดียวนะคะบอกเลยว่าคุณพ่อคนนี้
แหมมีหรือจะพลาดนะคะเฮอสุดเลยค่ะคุณชาคิด
รับเลยนะคะว่าวินาทีแรกที่เห็นหน้าลูกเนี่ย
มันเหมือนมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันแบบคุ้นเคยกันมานานค่ะ
เจ้าตัวก็ตั้งหน้าตั้งตานะรอวันนี้มานานค่ะ
ก็สมการรอคอยถามถึงคุณแอนภรรยาบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้แข็งแรงดีแต่ก็เป็นธรรมดาก็อาจจะเหนื่อยนะคะ
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกค่ะแล้วก็เล่าโมเมนต์น่ารัก
ที่พาหลานชายไปเยี่ยมคุณย่ามาให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
ความรักที่เราเห็นได้ชัดแต่ว่า
ก็ต้องรับตามสภาพนะครับผมว่าคุณแม่ผมก็คง
ไกลจากความปกติมากแล้ว

ก็ยินดีด้วยจริงนะคะเราก็จะเห็นภาพโมเมนต์น่ารักนะคะ
ก็มีคุณแอนคุณชาคิดแล้วก็คุณย่านะคะโอ้น่ารักทีเดียว